เขามีกฎเหล็กคุมเข้มกันเยอะมากนะคะ

เขาบอกว่าถึงขั้นโดนยุบพักไปเลย
ไปติดตามเรื่องนี้กันจากไทยรัฐคู่มือเลือกตั้งค่ะ

กฎหมายพรรคการเมืองวางกฎเหล็กเข้มข้น

กระทำการใดที่ออกนอกลู่นอกทาง
เพราะถ้าหากทำมีสิทธิ์ถูกยุบพัก
โดยเฉพาะประเด็นชี้นำครอบงำ

ข้อแรกห้ามพรรคการเมืองยินยอม
หรือกระทำการใดอันทำให้บุคคลอื่น

กระทำการอันเป็นการควบคุมครอบงำ
หรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมือง

หรือสมาชิกขาดความอิสระ
ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม

จะนำไปสู่การถูกยุบพรรคทางการเมือง
และถ้าศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคการเมืองนั้น

จะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง สิบ ปี

คือห้ามไม่ให้ผู้ใดซึ่งไม่ใช่สมาชิก
กระทำการใดอันเป็นการควบคุมครอบงำ
ชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมือง

หรือสมาชิกขาดความอิสระ

ผู้ใดคนนั้นจะถูกดำเนินคดี
ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ ห้าถึงสิบ ปี
และปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน ถึง สองแสน บาท

และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง
ของผู้ใดที่มาชี้นำครอบงำด้วย
สมมุติพรรคกไปชี้นำครอบงำ
จนพักขอขาดอิสระหรือสมาชิกขาดความอิสระ

ก็ถือว่าพรรคกทำผิดกฎหมาย

นั่นคือคณะกรรมการบริหารพรรคก.

ส่วนพรรคขอถ้ายอมให้พรรคกอมาชี้นำครอบงำพรรคขอก็จะถูกยุบพรรค
แต่ถ้าพรรคการเมืองนั้นไม่ยินยอมไม่ทำตามคือไม่ยอมถูกชี้นำครอบงำ
จากผู้ใดหรือพรรคการเมืองใดก็ไม่อาจเอาผิดได้